เป็นคนรุ่นใหม่นะครับใส่ใจเรื่องการเกษตรนะครับ
เกษตรรุ่นใหม่นะครับปลูก
เขาเรียกว่าการปลูกหอยแคลง

งงไหม อ่า เห็ดแครง
คล้ายหอยแคลงไงเลยจำว่าเห็ดแคลง
มันคล้ายกันตรงไหน รูปแบบคล้าย
หอยแคลงเลยนะครับเลยบอกนะครับจินตนาการเขาบอกว่า
ท้ายรุ่นใหม่ใช้แอปพลิเคชันควบคุมอุณหภูมิ

ควบคุมน้ำควบคุมทุกอย่าง
เพื่อปล่อยน้ำในโรงเรือนครับแบบนี้นะฮะ
ถุงเพาะเห็ดแคงที่แขวนอยู่ภายในโรงเรือน

เกษตรกรรุ่นใหม่วัยยี่สิบปีเองนะฮะ
เป็นประธานกลุ่มผลิตและแปรรูปเห็ดคาง
บ้านควนขี้แร็ดตำบลพระตงอำเภอหาดใหญ่
ดูเหมือนเป็นโรงเห็ดทั่วไปนะครับ
แต่ว่านี่คือเห็ดแคลงนะครับ
และเป็นเทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่ที่ต้องนำเทคโนโลยี

นั่นคือแอปพลิเคชัน Smart Farm สิบสอง ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ติดตั้งบนสมาร์ทโฟนนะครับควบคุมการเปิดปิดน้ำและเช็คระดับอุณหภูมิ
ความชื้นภายในโรงเรือนอย่างแม่นยำนะฮะ
ออยก็บอกว่ากลุ่มผลิตแปรรูปเห็ดแคลงได้ต่อยอดเรื่อง

เพื่อให้เกษตรกรสวนยางในพื้นที่ได้มีรายได้เสริม
เริ่มแรกได้นำเชื้อเห็ดแคลงมาทดลองเพาะเจ็ดร้อยก้อนนะครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาใช้เวลาเพียง สิบสี่ถึงยี่สิบ วันเท่านั้น
ก็ได้ผลผลิตครับ ส่งขายตลาดกิโลกรัมละเอ่อรู้ไหมครับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ
บาท กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทแพงเหมือนกันนะฮะ
โดยเชื้อแต่ละก้อนจะได้ผลผลิต สองถึงสาม รอบ สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทต่อเดือน
สำหรับเห็ดแคลงหรือว่าเห็ดตีนตุ๊กแกชอบขึ้นบนขอนไม้ยางพาราครับ
สามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างเช่นแกงคั่วเห็ดแกงใส่หมู
เห็ดแคลงผัดขี้เมา เห็ดแคลงหมก แกงกะทิเห็ดแคลงกุ้งสด น้ำยาเห็ดแคลงนะครับ
ถือได้ว่าอยู่ในทุกเมนูอาหารของปากใต้เลยทีเดียวนะครับ ครับ
ลดภาระของผู้ปลูกได้ก็คือไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่โรงเรือนตลอดเวลา
ไปไหนก็ได้ ยี่สิบ ปีแสดงว่ายังเรียนหนังสืออยู่นะฮะเนี่ยนะครับ ควบคุมได้